วันนี้คืออะไรศุกร์สิบสาม ศุกร์สิบสามเลิกงามยามดี อ่า
ที่เราจะมีอะไรติดปลายนวมซะหน่อย เพราะนับจากวันนี้อีกเพียง สาม วันเท่านั้นเองฮะ
วันประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลดังนั้นเดี๋ยวไปดูไอ้ไข่ซะหน่อย
ไข่ต้องบอกนะว่าเขาพิกัดหรือสังกัดไหน
พอพูดคำว่าไอ้ไข่ที่ไหนวะ บางจังหวัดนะจังหวัดเดียวอะ ค่ะ ครับ
ก็มีหลายวัดเหมือนกันและไอ้ไข่ ไข่ไข่ล้วนๆเลยรอบนี้ไปอุดรธานีไอ้ไข่วัดศรี ใช่
วัดศรีทรงธรรมครับเป็นพิธีบวงสวงรูปหล่อไอ้ไข่บันดาลทรัพย์วัดศรีทรงธรรม
วงสวงทำไมขอเลขก็ไม่ใช่บวงสวงเลยนะบวงสวงเพราะว่าไอ้ไข่เนี่ย
เอามาตั้งนี้เนี่ยครบรอบหนึ่งปีพอดิบพอดี ดังนั้นหลายคนที่เขามาไหว้มาบวงสรวง
มาขอโชคขอลาบก็เข้าใจว่างวดนี้เนี่ยไอ้ไข่ต้องจัดซะหนักหน่อยจัดหนักซะหน่อยฮะ
แล้วบวงสวงยังไงตามสูตรจุดประทัดจุดทูบจุดประทัดหมื่นนัดฮะ
เลขปลายประทัดก็อยู่ปลายทางรอรอรอก่อนอย่าเพิ่งไปเออมาแล้ว
เลขปลายประทัดมาแล้วนะจุดทูบทูบเสี่ยงทายปลายทูบไปเรียบร้อยแล้ว
เอาทูบไหนอย่าไปมองอันยาว ให้โฟกัสอันสั้น อันสั้นสำคัญกว่า
มองไปใกล้อย่าเป่านะเดี๋ยวทรายเข้าตา
เลขชัดเจนแล้วนะฮะ นี่คือไอ้ไข่บันดาลทรัพย์วัดศรีทรงธรรม จังหวัดอุทัยอุดรธานี
ขยับต่ออีกสักนิดหนึ่งสุโขทัยไอ้ไข่เหมือนกันที่ไหนเอ่ยชื่อมาสักหน่อย
ไอ้ไข่เหนือไอ้ไข่เหนือหรือไอ้ไข่วัดหนองทองอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
ขอเลขเด็ดและต้องเสร็จทุกรายคือต้องขอเลขเด็ดยังไม่พอจุดทูปเสี่ยงทาย
นี่ภาพนิ่งเหรอภาพเคลื่อนไหวเอาไม่เห็นเคลื่อนไหวใกล้ไข่มันเป็นรูปปั้น
แต่นี่เคลื่อนไหวฮะเคลื่อนไหวคือไฟมันค่อยไปค่อยไปไปจากบนลงล่าง
ตัวเลขก็ค่อยมาจากบนลงล่างไปจบข่าวเฮ้ย อย่าพึ่งเฮ้ยอย่าพึ่ง
ตัวเลขยังไม่มาตัวสุดท้าย เอาให้จบเอาให้จบจบข่าวเรียบร้อยชัดเจนนะฮะ
ร้ายจริงเอาไว้เบื้องต้นแค่นี้ก่อนยังมีอีกเป็นกระตั๊กฮะ
ยังไม่หมดค่ะไปที่วัดสว่างอารมณ์นะคะอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ตาทองงิ้วรายไม่ได้โชว์ตัวนานแล้วนะโชว์ตัวซะหน่อยค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชม
คลึกคลื้นเหมือนเดิมนะคะคึกคักเหมือนเดิมค่ะชาวบ้านไปไหว้นะคะ
หุ่นปั้นตะทองงิ้วรายนะคะคุณผู้ชมตลอดทั้งวันเนี่ยเห็นไหม
อ่างน้ำมนต์ด้านหน้านั่นแหละก็ไปส่องหาเลขเด็ดกันด้วย
ทีนี้น่าสนใจโฟกัสอยู่ที่คุณผู้หญิงคนนี้ค่ะคุณผู้ชม
คุณบุญส่งรอดบุญมาอายุหกสิบสี่ปีเป็นแม่ค้านะคะ
บอกว่าจริงพื้นเพเดิมเป็นชาวจังหวัดอุดรธานี
แต่มาเปิดร้านขายอาหารตามสั่งอยู่กรุงเทพมานานหลายปีแล้ว
โควิดระบาดคือเขาไม่ให้ขายไงถึงขายก็ต้องสั่งกลับบ้าน
ขายไม่ดีคือทำไงดีอยากจะกลับบ้านเกิด
แต่ก่อนกลับอยากหาทุนสักก้อนหนึ่ง
เพื่อไปทำการค้าลงทุนที่บ้านเกิดก็เลยแวะมาที่นี่แหละค่ะ
มาขอตรงเลยละกันจากตาทองนิ้วรายนะคะ
เขาบอกว่าเขาไปส่องน้ำตาเทียนนะคะ
เลขที่เขาเห็นนั้นคือเลขไม่บอกไม่ได้

เพราะเราดูไม่ออกเลยที่บอกไม่ได้คือดูไม่ออก
คุณผู้ชมแต่ทีนี้การลงทุนเนี่ยเขาบอกว่า
ศึกษาหาข้อมูลก่อนการลงทุนทุกครั้งใช่ไหม

เขียนติดให้แบบนี้เลยเอาข้อมูลไปเลยจ้ะ
เดี๋ยวไอ้ที่มองไม่รู้เรื่องเมื่อกี้นี่

ไม่ต้องแบบไปเออไปแบบเออขยี้ตาให้ปวดตานะคะ

กันตรงตรงแบบนี้เลยนะกันนะคะ

เพราะว่าที่วัดนิเทศราชประดิษฐ์คลองสิบสามลำลูกกาปฐุมธานีเนี่ยนะฮะ
มีพิธีเบิกเนธรูปปั้นพญาอนันตนคราช
พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
โดยมีพระอธิการทวีทรัพย์ท่านเจ้าวาดเป็นผู้ทำพิธีครับ
ขณะที่ชาวบ้านนะฮะแวะเวียนไปขอโชคลาภจากรูปหล่อไอ้ไข่
แล้วก็ส่องหาเลขในอ่างน้ำมนต์
เพื่อนำไปหาซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคกันต่อไปครับ

ชาวบ้านจากสมุทรปราการเล่าบอกว่า
ก่อนหน้านี้มานะมาไหว้ขอโชคลาภจากไอ้ไข่สามครั้ง
แต่ปรากฏว่าได้รับโชคสมหวังทุกครั้ง
ถูกมาแล้วสามงวดซ้อน
คราวนี้ก็มาเอาเครื่องเส้นไหว้มาสินะฮะ

ขณะที่นางบุญสมสามัคคีนนท์นะครับ
บอกว่าดวงดีถูกรางวัลงวดที่แล้วนะครับ

แล้วก็มาจุดประทัดแก้บนหนึ่งพันนัดด้วยนะครับ

แล้วแถมยังตรงกับอายุของเธอด้วย
มันจะบังเอิญอะไรพอดิบพอดีอะไรขนาดนี้

ฉะนั้นเธอบอกว่างวดนี้น่าจะโดนฮะ